ไม่ต้องลุ้นแล้วคนต่อไปนะคะสำหรับเมซิรินนั่นเองค่ะ

ตอนนี้ขอย้ายค่ายมาอยู่ช่องเจ็ดเลย
เอาแบบชัดเจนเลยต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสเธอด้วยนะคะ
ว่าอย่างนั้นถือว่าเปิดตัวเป็นนักแสดงภายใต้สังกัดวิกหมอชิดแบบชัดเจนแล้วนะคะ
สำหรับเมซิรินก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปว่าอยู่ใต้ชายคาบ้านเอ็กแซคมากว่าห้าปีนะคะ
นักแสดงสาวก็ยืนยันกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะบอกเลยว่า
โบกมือจากลากันด้วยดีนะคะที่ตัดสินใจย้ายค่ายก็เป็นเพราะว่าผู้ใหญ่จากช่องเจ็ดนี่แหละ
โอกาสให้ค่ะก็เลยอยากจะคว้าเอาไว้
ไม่เกี่ยวกับกระแสข่าวเมาส์นะคะที่ว่าช่องเก่าเนี่ยไม่ส่งบทนางเอกให้เธอเล่นแต่อย่างใดค่ะ
ตั้งแต่แรกก็ไม่ได้จะมาเป็นนางเอกอยู่แล้ว
ตั้งแต่ที่เมย์เข้ามาเซ็นเอ็กแซคตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ย
คือต้องบอกว่าผู้ใหญ่ก็เรียกคุยเลยบอกว่าเออเนี่ยหนู
งั้นเมย์เขาบอกว่าถ้าทางเมย์เป็นนางร้ายน่าจะเหมาะกว่า
แต่เมย์เองเนี่ยโดยตั้งแต่แรกก็คุยกับเขาว่า

คือเมย์เป็นคนให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของบท

เมย์ต้องบอกว่าในการที่ว่าเมย์จะทำงาน
ว่าจะรับไปในช่องไหนเนี่ย

ตั้งว่าปั้งไม่ปั้งดังไม่ดัง

แต่เป้าที่เมย์มองมาแรกกว่าตรงนี้คือว่า

ที่เมย์ทำอยู่ทุกวันนี้คือสิ่งที่เมย์รัก

ก็ถือว่าสาวเมย์มีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้าง

ส่วนเรื่องหัวใจก็ไม่ได้ว่างนะจ๊ะ
เพราะว่าตอนนี้มีหนุ่มนักบิน

โรจนประสิทธิพรดิฉันอ่านถูกหรือเปล่า
ไม่รู้นามสกุลยาวมากขออภัยด้วยนะคะถ้าอ่านผิด
สาวเมย์บอกว่าคบกันมาปีกว่าแล้วนะคะ
แต่ว่าฝ่ายชายก็ยังเสมอต้นเสมอปลาย
คอยดูแลเทคแคร์เอาใจใส่อยู่เหมือนเดิม
ซึ่งระยะห่างด้วยหน้าที่การงานของแฟนหนุ่มไม่มีผลกับความสัมพันธ์ของความรักทั้งคู่ค่ะ เป็นอะไรที่ยังเหมือนเหมือนเดิมทำเหมือนเหมือนเดิมทำเหมือนเหมือนเดิมอย่างเงี้ย
เสมอไปก็ยังโอเคมันดีตรงที่ว่าอาจจะเป็นด้วยช่วงของอายุด้วยแหละเขาก็มีพูดถึงค่ะคือคือตัวส่วนตัวเขาเนี่ยเขาก็มีคุยเหมือนกันแต่
ว่าในของเราเราก็บอกว่าเออไม่เป็นไรถ้าวันนั้นจะถึงก็ถึงเขาก็อยากจะสร้างอะเนาะผู้ชายสร้างเองอะไรเองมีพ่อแม่ก็เออบอกไม่เป็นไรชิลๆเพราะตอนเนี้ย
เราโอเคมันโอเคก็โอเคแล้ว